เอาละครับเราไปดูบรรยากาศเรื่องของการทำบุญไหว้พระและการเวียนเทียนเมื่อวานกันนะฮะ ใช่ครับ
ครับ เมื่อวานนี้ครับพุทธศาสนิกชนนะครับ ทั่วประเทศนะครับ
และคนไทยทั่วโลกนะครับแล้วก็ชาวพุทธทั่วโลกครับ
พากันทำบุญนะครับเพราะว่าเป็นวันประสูติตัดสรุและปรินิพานวิสาขบูชาครับผม
นี่เป็นการความภูมิใจของชาวพุทธเลยทีเดียวนะครับ
ไปที่นี่แหละครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนมากนะครับ
พุทธศาสนิกชนนะครับรวมทั้งควานช้างที่จังหวัดสุรินทร์
นี่เขานำช้างเลี้ยงนะครับนับได้สามสิบเชือกครับผม
เข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียนรอบสาราเอราวันหรือว่าสาราช้างครับ
ที่สำนักสงฆ์ป่าอาเจียงบ้านหนองบัวซึ่งเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างอีกแห่งหนึ่ง
ในตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมพร้อมกันนี้ก็มีการรดน้ำมนต์และ
ผูกข้อมือให้กับผู้เข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยครับ ครับ
นะครับเป็นความยิ่งใหญ่นะครับของชาวสุรินทร์นะครับทำบุญเลี้ยงช้าง
แล้วดูช้างสิเขาก็หมอบเพื่อรับน้ำมนต์ด้วยเหมือนกันนะฮะ

ใช่ครับจากสุรินทร์เราไปดูที่นครพนมกันบ้างครับ
พุทธศาสนิกชนเนืองแน่นเลยนะครับ
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาว และก็นักท่องเที่ยวต่างชาติ
พากันเข้าร่วมพิธีถวายเครื่องสักการะบูชา
และเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุพนม

เพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับ

มีพระอุรังคธาตุบรรจุไว้
ให้ประชาชนได้กราบศักระเพื่อความเป็นสิริมงคล
และในช่วงสัปดาห์วิสาขบูชานะครับ
ก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาในช่วงเย็นต่อเนื่องอีกด้วยนะครับ
ไปที่เจียงไฮกันหน่อยนะเจ้า
ไปดูบรรยากาศที่วัดร่องเสือเต้นอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ ครับ
ก็มีพุทธศาสนิกชนมีนักท่องเที่ยว
พร้อมใจการแต่งกายด้วยชุดสีขาวแบบนี้

ไม่ว่าจะเป็นการฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็เวียนเทียนรอบพระอุโบสถ
ก็เช่นเดียวกันกับที่วัดพระสิงห์และวัดพระแก้วนะคะ
ซึ่งเป็นพระอารามหลวงก็มีประชาชนจำนวนมากค่ะ
มาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นนั่งสมาธิ
เจริญจิตภาวนาก่อนจะร่วมกันเวียนเทียน
ถวายเป็นพุทธบูชานะคะ ครับ โอ้โห ไม่พอนะครับ
ไม่ต่างจากที่บริเวณเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ
มีชาวบ้านและตัวแทนภาครัฐรวมกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ
นำโดยพลเรือโทบรรจบโพแดงผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง
เข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา
รวมทั้งเป็นการสมโพธิพระบรมศาลีริกฐาตุ
พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
มีชื่อว่าพระพุทธมหาวชิระอุตโม อุตโมภาสศาสดานะครับ
และภายในพระอุระยังบรรจุพระบรมศาลีริกธาตุไว้ด้วยนะครับ

ปิดท้ายกันที่วัดตะโนดเตี้ยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ประชาชนจำนวนมากพากันเข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียน
รอบวิหารหลวงพ่อใหญ่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชา
สำหรับวัดตะโนเตี้ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณในพระเจ้าหลานเธอ
พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์
เพื่อบุรณพระวิหารเก่าที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ

นี่คือเป็นความยินดีปิติแล้วก็ปลื้มนะครับ

พุทธศาสนิกชนนะครับ มารวมกันนะครับ
ทุกคนถามว่าเย็นนี้ไปเวียนเทียนไหม

หลายท่านไปร่วมทำบุญกันกับทั้งพ่อแม่

ถือว่าเป็นวันแห่งความรักสำหรับครอบครัวด้วยนะครับผม